ข่าวแรกค่ะมาดูอาการของคุณปอทฤษฎีกันก่อน
เมื่อวานนี้เขาบอกว่ายังคงทรงตัว
เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดแต่โดยรวมยังไม่ได้ซุดลงไปค่ะ

อัปเดตอาการล่าสุดของพระเอกดังเมื่อวานนี้
บอกว่าแพทย์ยังต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด
แต่ว่าไม่มีอะไรให้ต้องวิตกกังวลค่ะ
ยังพบว่ามีเลือดออกเล็กน้อยบริเวณลำไส้แต่ก็ไม่น่าเป็นห่วงนักนะคะ
ขณะเดียวกันที่แพทย์ก็ยังคงใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่
ส่วนเรื่องภาวะไตวายคงที่แต่ว่าไม่เรื้อรังค่ะ
ขณะเดียวกันที่การทำงานของตับตอนนี้ดีขึ้นจากเดิม
รวมไปถึงการติดเชื้อที่ปอดก็ยังคงเดิม
แพทย์ไม่ได้พบปัญหาใหม่เกิดขึ้นนะคะ
ยังคงมีการตอบสนองที่ดีมีการสื่อสารกับคุณโบแวนด้าภรรยาเป็นปกติค่ะ
ทางนี้อาน้ำอ้อยนะคะยังกล่าวด้วยว่าครอบครัวเนี่ยเริ่มเบาใจมากขึ้นทุกวัน
เมื่อได้เห็นรอยยิ้มของทีมแพทย์หลังจากตรวจและเฝ้าติดตามอาการของคุณปอ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ
สำหรับอาการของปอทฤษฎีนะครับโดยรวม
ก็เท่าที่ฟังจากแพทย์ก็คือยังเหมือนเดิมยังทรงอยู่เหมือนเดิม
ไม่มีอะไรที่น่าวิตกหรือแย่ลง
เพียงแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเช่นเดิม
ก็คืออยากจะให้ทีมแพทย์จะเป็นคนชี้แจงรายละเอียดมากกว่า

ถ้าแพทย์ออกมาหน้าตาแบบยิ้มแย้มเนี่ยเราก็รู้สึกดีนะครับ
เช้านี้ก็ยังคงเหมือนเดิมแพทย์ก็ออกมายิ้มแย้มเหมือนเดิม
โดยรวมแล้วเนี่ยทางแพทย์ก็ยังไม่ได้บอกว่าอะไรที่น่าวิตก
เพราะฉะนั้นแต่ว่าแพทย์ก็ยังบอกว่ายังต้องเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา

ถ้าจะพูดเขาก็คงพูดกับโบอะค่ะคุณโบภรรยา

ได้ยินว่านิดเดียวซิบนะครับเป็นอาจจะเป็นของเก่าบ้างค่ะ
ระบบขับถ่ายค่ะแต่ไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้น่าเป็นห่วงค่ะ

ยังใช้อยู่ครับ แต่ว่าก็ลดการช่วยลงออกซิเจนในในเลือดก็คงตัว
ภาวะไตยังคงเดิมครับยังคงเฝ้าเรียกว่าไตวาย
แต่ยังไม่ใช่เรื้อรังนะครับ ส่วนตับได้ยินว่าดีขึ้นมากนะครับ
ปอดก็ยังคงเดิมฮะเพียงแต่ว่ายังไม่มีอะไรที่จะ น่ากลัวเท่านั้นเองไม่
ไม่ได้เจออะไรใหม่นะครับ
ส่วนงานการกุศลวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ
คุณโบแวนด้าและน้องมะลิค่ะจะไปร่วมชมภาพยนตร์รอบพิเศษ

อาน้ำอ้อยเผยว่ายังไม่ได้แจ้งให้ปอทราบค่ะเพราะว่า
ซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ อุ้ยน่าเอ็นดูอะ ลีลาเต้นเมื่อกี้นี้ต้องบอกว่าได้ขวัญ
ใจสื่อมวลชนไปแน่นอนเลย เมื่อกี้ตอนกล้องไม่จับเธอเต้นยังไง